คุณผู้ชมครับมาติดตามสถานการณ์ในฮามาสแล้วก็อิสราเอลกันต่อ
โดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเหลือแรงงานไทย
คุณผู้ชมมีคนที่เขารอดชีวิต

รอดชีวิตออกมาเปิดเผยชื่อแล้วก็ผู้ที่สูญหายจากเหตุการณ์นี้นะครับ
เป็นรายชื่อนะครับของ สิบสอง คนที่ทางการอยู่อยู่นอกเหนือ
ครับ ขออภัยอยู่นอกเหนือ สิบสอง คนที่มีการแถลงครับ ค่ะ หนึ่ง นก ทำงานคอกงัว สอง ดั้ว ทำงานคำพม่า สาม เซ้ง ทำงาน

ในที่เกิดเหตุครับต่อไปคือรายชื่อหองที่พบโค้งกระดูก
พี่ทอมทำงานสวน สอง พี่สิทธิ์ ปาส้ม สาม ไม้ มันฝรั่ง
อีกสองโครงกระดูก ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเบิร์ตทวนให้อีกที

นายกรวิทย์มหัฒนะหรือว่าก๋วยเขาเป็นคนโคราชคุณผู้ชม

เขาเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดของคนที่รอดชีวิตก่อน
จากการบุกโจมตีของกลุ่มฮามาสบุกเข้าไปยิงในแคมป์คนงานเลย
ในเขตนิติวูดนะครับคิวบุสอลูมิม
อัดคลิปอัปเดตผู้ร่วมชะตากรรมทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนในแคมป์ของเขาเนี่ย
ที่ถูกกลุ่มฮามาสบุกเข้าไปยิงถึงห้องเลยนะ

แต่มีคนนึงนะถูกยิงที่ขาตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วครับ
ขณะที่อีกสิบสามคนนะครับเสียชีวิตแล้วก็สูญหาย
มีเสียชีวิตเก้าคนและศูนย์หายสี่คนครับ
เมื่อกี้ไงเขาก็เลยไล่รายชื่อเลยใช่ไหม
คือคุณผู้ชมมันอาจจะเป็นคำที่คุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะ

ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจคือคำที่เขารู้กัน
คนที่เขารู้กันในในอิสราเอลนะครับของกลุ่มคนผู้ใช้แรงงาน
คนที่ศูนย์หายคือพี่นันทำงานสวน
พี่ออยทำงานคำพม่าผมไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร ครับ
พี่รุนป่าส้มอันนี้พอจะเข้าใจได้
ไซป่าอโวคาโด ตามก็คือคุณตามโรงแพ็ค
ก็คือน่าจะเป็นโรงแพ็คสินค้าเกษตรนั่นแหละ
แล้วก็หมูมันฝรั่งซึ่งคุณก๋วยก็ไม่มั่นใจว่า
ในจำนวนคนที่ศูนย์หายนี้เนี่ยนะนะครับจะถูกไฟคลอกเสียชีวิตในห้องพักหรือเปล่า
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่าวันเกิดเหตุกลุ่มฮามาส
บุกเข้าไปยิงถึงในห้องแล้วจุดไฟเผาครับ
จุดไฟเผาเขาวิ่งหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่ห้องหลบภัย

คือเขาไปหนีไปได้อยู่คนเดียวเลยรอดมาได้ฮะ
ต่อมาคุณก๋วยก็เลยอัดคลิปเล่าความคืบหน้าการลำเลียงศพของเพื่อนแรงงานไทย
คือเล่าบอกว่านายจ้างแจ้งว่าทางการยังไม่สามารถเข้าไปนำศพออกมาจากจุดเกิดเหตุได้
เพราะสถานการณ์ยังตึงเครียดนะครับ
ก็ฝากบอกไปถึงญาติของผู้เสียชีวิตยังไงรอก่อนต้องรอก่อน
เพราะทางการอิสราเอลยังไม่สามารถเข้าไปทำอะไรในพื้นที่ได้
นี่คือคำยืนยันจากผู้รอดชีวิตในพื้นที่
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิต
และย้ำกับทุกคนว่าเขาก็เสียใจไม่น้อยไปกว่า
ไปกว่าญาติของผู้เสียชีวิตที่มาเห็นคนไทยถูกฆ่าแบบนี้ครับ
สองคนที่แถลงการไปของทางการนะคุณ
มีชื่อหนึ่งคือไม้มันฝรั่ง
ชื่อไม้มันฝรั่งเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบว่า
แล้วก็ส่งเงินกลับมาเพื่อจะสร้างบ้านสร้างเรือนหอ
แล้วพี่สายใจคนเป็นภรรยาเขารอคอยอยู่เนี่ย
ยังไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมว่าใช่ไม้เดียวกันหรือเปล่า
อันนี้รอตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ